คุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้ไหมคะเมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
ที่มีชายชาวอังกฤษสูงวัยแล้วค่ะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วไปเจอรถเก๋งคันสีขาว
ขับตามประกบแล้วจ่อยิงสามนัดจนเขาตายคาที่
ตอนนั้นหลายคนก็งงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
อังกฤษเขามาเกษียณอายุมาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย
ในบ้านปลายชีวิตแล้วไปมีเรื่องอะไรกับใคร
ถึงโดนยิงขนาดนี้ วันนี้คนก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
ถามว่าสำนึกผิดเหรอน่าจะเพราะโดนกดดันมากกว่า
ถึงได้ยอมมามอบตัวพร้อมปืนของกลาง
ที่น่าตกใจกว่านั้นคนก่อเหตุเป็นนักกีฬายิงปืนค่ะ

นายอภิชาบุญสวัสดิ์หรือบิ๊กนักกีฬายิงปืนรณยศ
รณยุทธ์วันนี้เอาปืนมามอบตัวแล้วนะคะลองดูวินาทีนี้ค่ะ

ขอโทษสังคมด้วยนะครับที่ผม
ขอโทษขอโทษด้วย

เหตุเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะอะไรครับพี่

รับทราบ
ผู้ต้องหาผู้ต้องหามักจะบอกว่าขอโทษสังคมใช่ไหมคะ
จริงต้องขอโทษครอบครัวคนตายก่อนนะคะ

สังคมอาจจะลงโทษคุณหรือยังไงก็แล้วแต่
แต่คนที่คุณต้องขอโทษคือครอบครัวคนตายค่ะ

กับพลตำรวจตรีธีรชัยชำนาญหมอน
ผู้บังคับการสืบสวนภูทรภาคสองเนี่ยภูทรภาคสองเนี่ยนะคะ

มาที่จังหวัดชนบุรี

ที่มีแร็คโครงเหล็กใส่ของติดอยู่บนหลังคา

นัดซ้อนเมื่อกี้นี้ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนไป

ค่ำเมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจตรีธีรชัย

อาวุธครบมือไปปิดล้อมบ้าน

ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตรเองค่ะ ครับ

เป็นถึงนักกีฬายิงปืนฝีมือดี

ทั้งใช้โดรนบินสำรวจนานกว่าสามชั่วโมง
ก่อนจะสลายกำลังเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยหนีไป

ตำรวจก็ขอสารพัทยาอนุมัติออกหมายจับทันทีนะคะ

ไม่เคยรู้จักคนตายมาก่อน แต่ก่อนเกิดเหตุมันมีประเด็นเกิดขึ้น เขาขับชิดซ้ายเพื่อจะเลี้ยวซ้ายกลับบ้านพักที่แยกชัยพฤกษ์ หน้าร้านอาหาร ในกล้องวงจรปิดที่เราเห็นกันนั่นแหละ กำลังขับต่อท้ายรถกระบะคันหน้าอยู่อืม ครับ
อยู่ๆนายเนลที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังมาเนี่ยบีบแตรปีน แล้วก็ทุบรถของเขา อันนี้บิ๊กอ้างนะเพราะว่ากล้องวงจรปิดมันก็มองไม่เห็นนะคะว่ามันมีการทุบรถจริงไหมแล้วนายเนลก็ไม่สามารถฟื้นมาบอกเราได้แล้วว่าไปทุบรถทุบรถในบิ๊กจริงหรือเปล่าก็เป็นคำบอกเล่าของบิ๊กคนเดียว อ๋อมาทุบรถเขาด้วย
ว่าเนลบีบแตรใส่เขาแล้วก็ทุบรถเขาพอเลี้ยวขวาพยายามให้นายเนลหยุดรถมาคุยก็กลายเป็นมีปากเสียงกันแล้วก็อย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิด คือคุณควักปืนออกมาแล้วยิงเขาสามนัดซ้อน
เขาเนี่ยขับแซงรถมอเตอร์ไซค์ของนายเนวเดินลงจากรถ
แล้วไปจ่อยิงอะค่ะเนี่ยจังหวะนี้คุณผู้ชมดูนะเห็นไหมเดินลงมาแล้ว
จริงแล้วในเนเขาขี่รถอยู่นะไม่ได้มีการจอดคุยกันนะ
ตอนแรกบอกว่าจอดจะคุยกันแล้วทะเลาะกันก็เลยยิงใช่ไหมคะ
ดักหน้าเดินลงมาเนวยังไม่ทันได้หยุดคุยอะไรกับบิ๊กเลย
คือตอนที่ถูกยิงเนี่ยเป็นเป้าเคลื่อนไหวเป้าเคลื่อนที่ด้วยนะฮะ แล้วใช่ค่ะแต่
นี่คือเข้าเลย อืม แต่มันระยะประชิดไงคะ
ตำรวจคุมตัวบิ๊กไปค้นบ้านพักด้วยนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าเจออะไรบ้าง
แต่เขาบอกเลยว่าเขาขอโทษสังคมขอโทษครอบครัวคนตาย
แล้วก็พร้อมรับผิดทุกอย่าง
เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเข้ากับกับหมู่บ้านนะครับ แล้วก็
พอไฟเขียวก็ผมก็เลี้ยวเลี้ยวเข้าไปตรงตามทางนะครับ
เดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปดูแหละว่ารถคุณอะอยู่ไหนอยู่บ้านไหมมีรอยบุบไหมถ้าบอกว่าถูกทุบ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปค้นบ้านพักค่ะ ไม่มีของผิดกฎหมายที่บ้านพักนะคะเพราะว่าปืนก็คือเอามามอบตัวด้วยแล้ว
ไม่มีการทำแผนเพราะว่าบิ๊กปฏิเสธการทำแผน
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวด้วย แล้วก็จะมีการคุมตัวส่งฝากขังที่ศาลในวันจันทร์
รถคันที่ใช้ในการก่อเหตุบิ๊กไม่ได้เอาไว้ที่บ้านบิ๊กเอาไปจอดอยู่โรงแรม
ย่านริมชายหาดจอมเทียนนะคะ คันนี้ค่ะสีขาวเห็นไหมคะ
แล้วก็ที่มีรักข้างบนก็เห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวตำรวจคงดูแหละ
ว่าทุบรถจริงไหมแต่เอาจริงจริงนะคะต่อให้เขาทุบรถจริงอะ
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ยิงเขาแบบนี้อืมทีมข่าวได้วงจรปิดเพิ่มเติมมานะคะ
จุดเริ่มต้นที่ทั้งคู่ทะเลาะกันแยกไฟแดงชัยพฤกษ์จะเห็นว่านี่ค่ะ
รถบิ๊กขับนำหน้าแล้วนายเนวก็ขี่ตามหลังมาเห็นไหมคะ
จากนั้นมีกล้องจับภาพขณะที่บิ๊กเนี่ยขับตามผู้ตายตรงถนนจอมเทียน
ตอนสามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีด้วย นี่นี่นี่จังหวะแรก
จังหวะหลังนี้ที่เมื่อกี้เขาบอกเลยผมก็พยายามขับตามฝรั่งไปที่เมื่อกี้เขาบอกอะ
ว่าพอเลี้ยวขวามาแล้วเนี่ยเขาก็ยังขับตามมาแปลว่าก็มีการไล่ตามกันมาต่อเนื่อง
แล้วก็ยังมีมุมที่พบรถของในบิ๊กออกมาจากแยกวัดบุญตอนสามทุ่มยี่สิบห้านาทีด้วย
นี่ค่ะจังหวะนี้ ญาติในบิ๊กมาที่สภนะคะ
บอกกับสื่อว่าขอความเป็นธรรมให้บิ๊กด้วย

ถูกชาวต่างชาติเมาแล้วมาหาเรื่อง

ประกอบกับบิ๊กเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนมันก็เลยเกิดเรื่องขึ้น
เรื่องคดีเนี่ยก็ไม่ได้ยื่นประกันตัวหรอก

เองเนี่ยนอกจากเป็นนักกีฬายิงปืน
แล้วก็เป็นครูสอนยิงปืนอยู่ที่กรุงเทพ
เป็นกรรมการโรงแรมย่านชายหาดจอมเทียนด้วย
ผู้หญิง ก็ถามคนเมามาหาเรื่องเราอะ อืมแกมีครอบครัวมีเมียมี อืม มี ผมถามคุณคุณคุณไม่สงสาร เด็กเหรอ สงสารผู้หญิงไหม สงสารแม่เขาไหม คนหลับกลับมานอนขอโทษสังคมอยู่แล้วคือผิดก็ต้องยอมผิดเราก็ต้องเคารพกฎหมาย สาร อืมอืม
เขาก็ยืนยันว่าเขาเคารพกฎหมายค่ะแต่ว่าเขาบอกเขาถูกคนเมาหาเรื่องก่อน
ต่อยก่อนแนะนำแบบนี้นะคะ
ถ้าเกิดสมมุติใครที่เจอสถาน

คือโดนคนเมามาหาเรื่องมาต่อยอะไรอย่างนี้
เลี่ยงได้เลี่ยงเพราะว่าถ้าคนเมาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วคุณขับรถยนต์
ยังไงคุณก็หนีพ้นอยู่แล้ว แล้วจริงๆก็ไม่รู้จะต่อยหน้ากันยังไงเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าคนขับรถยนต์ไม่เปิดรถลงมาเนี่ยก็คงจะต่อยหน้ากันไม่ได้
และทั้งหมดทั้งมวลเลยถ้าคุณบอกว่าเคารพกฎหมายก็ให้กฎหมายจัดการเขา
ไม่ใช่ใช้ปืนจัดการนะคะแจ้งตำรวจอะไรก็ว่ากันไป
ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านของบิ๊กนะคะบ้านปิดเงียบ
ในหมู่บ้านก็บอกว่าไม่เห็นทั้งบิ๊กและแฟนสาวมาระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ
บางคนบอกว่าสองสัปดาห์ก่อนบิ๊กเคยทะเลาะกับลูกบ้านชาวรัสเซียคนหนึ่ง
แล้วควักปืนขู่ลูกบ้านคนนั้นด้วย
ควัก เหมือนอาวุธอะไรออกมาอย่างเงี้ย อืม
ใช่ครับทีนี้ก็เห็นแบบ เขาไปแจ้งตำรวจมาใช่ครับ
มาก็แบบว่าตำรวจเขาก็แนะนำให้ไปแจ้งความ
ทีมข่าวก็พยายามจะติดต่อผู้หญิงที่เป็นคนดูแลนายเนวนะคะ
บอกว่าเธอไม่ได้เป็นภรรยาเธอเป็นแค่แม่บ้านรับจ้างทำงาน
บอกก็คงจะต้องหางานใหม่แต่ก็โล่งใจนะที่จับมือยิงได้
สิ่งหนึ่งที่เธอไม่เข้าใจเลยคือแค่บีบแตรทุบรถเนี่ย
มันต้องยิงกันตายขนาดนั้นเลยเหรอมันโหดร้ายเกินไปไหมอะ
เบื้องต้นตอนนี้พี่สาวสองคนของนายเนวทราบข่าวแล้วนะคะ
แล้วเขาก็เสียใจมากด้วยที่น้องก็ต้องมาตายแบบนี้

ตอนนี้อยู่ระหว่างรอเอกสารจากสถานทูตเพื่อยื่นขอรับร่างค่ะ